ไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดชัยนาธ
โอ้โหเป็นอาหารฟิวชั่นแบบผสมผสาน

ฟังแล้วแบบเดี๋ยวไปลองดูไปลองดูเดี๋ยวให้ดูก่อน

นี่นางอนุภาปัญญาดิหลกครับ
เป็นเจ้าของร้านร้านที่ชื่อว่าควายเกษตรครับ

นี่เขาอยู่ในสมายบอฟฟาโลที่เป็นรีสอร์ท

เจ้าของร้านเขาก็มีที่มาที่ไปเหมือนกัน
คุณอนุภาเนี่ยเขามีตำแหน่งนะ
เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการผลิตและจำหน่าย
เล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชายนาฏ
และยังเป็นอุปนายกสมาคมรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวแห่งประเทศไทย
เธอก็เล่าให้ฟังแล้วครับว่าที่มาของร้านควายเกษตร
ก็คือส่วนตัวเป็นคนชอบควาย
ชอบบัฟฟาโล ชอบน้องควายนี่แหละ
ใช่แล้วมันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบไทย

ชอบสีดำด้วยแล้วก็คำว่าเกษตรมาจากเมืองชัยนาธเนี่ย
อย่างที่รู้กันดีเป็นเมืองของเกษตรกรค่ะอ่า
นำสองคำนี้มารวมกันแล้วก็นำวัตถุดิบจากการเกษตรเนี่ยนะครับ
มาใช้ในการปรุงแต่งอาหารอีกด้วยเพราะว่าที่จังหวัดชายนาฏเขา
เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของการเกษตรกันอยู่แล้วแล้วก็
พื้นที่ในการปลูกนาเนี่ยเยอะนะชัยนาธนะ
แล้วก็เมนูแนะนำของทางร้านนี่ก็คือสปาเกตตี้หมูแจ่ว
ดูวิธีการทำไปด้วยเผื่อใครอยากจะทำนะ
ความพิเศษก็คือใช้เนื้อสันในหมูที่ผ่านการหมักมา
อย่างต่ำเนี่ยสิบสองชั่วโมง โอ้โหใส่ใจมากเลยนะ
หมักแล้วก็หลับนอนกันไปเลย ตื่นมาแล้วค่อยมาทำอาหารกัน ให้มันเข้าเนื้อ
นี่ส่วนผักที่ใช้นะครับอย่างผักสลัดแล้วก็มะเขือเทศแตงกวา
มะนาวพริกก็ได้มาจากเกษตรกรในจังหวัดชายนาฏ
เห็นไหมผมบอกแล้วเธอนั้นเจ้าของร้านเนี่ยเลือกใช้วัตถุดิบในจังหวัด
มาปรุงแต่งเป็นอาหาร คือเป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วผักที่นำมานะน้องใบตองนะเป็นผักออร์แกนิค นี่ไง
ดีต่อสุขภาพคุณแม่อยากไปทานไหม สปาเกตตี้สีดำเนี่ย ดีมากค่ะ
รู้ไหมเอามายังไงใช้หมึกจากปลาหมึกแท้เลย
ไม่มีการปรุงแต่งสีแต่อย่างใดค่ะข้าวที่ใช้เนี่ยเป็นข้าวกอขอสี่สิบสาม
และข้าวไรซ์เบอรี่นะครับข้าวทั้งสองชนิดนี้มีราคาค่อนข้างสูงในตลาด
แต่เมื่อรับประทานแล้วแน่นอนมันมีคุณค่าทางอาหารสูง
โดยเฉพาะข้าวกขสี่สิบสามนะครับเป็นข้าวที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำน้ำตาลต่ำ
ส่วนข้าวไรซ์เบอรี่เป็นข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ อืม
รับประทานแล้วคุณจะไม่มีอิสระอีกเลย ไม่ใช่ ต้านอนุมูลอิสระก็คือมีประโยชน์มาก
ป้องกันการเกิดมะเร็งต่าง ขอบคุณทั้งสองท่านครับ คือมันเป็นข้าวที่มันมีประโยชน์นะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็หันมาทานอะไรที่มันดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น
พูดง่ายแล้วกันถ้าทานข้าวไรซ์เบอรี่
คุณจะไม่แก่ โอ้ดีมากคุณชนะคุณต้องรีบทานแล้วล่ะ คุณทานตอนนี้ทันไหมอะ
คุณชนะดิฉันว่าไม่ทันเพราะว่าคุณไปแล้ว พอแล้วไม่พูดถึงเรื่องอายุ
มาดูกันเรื่องอาหารดีกว่า ทุกเมนูของทางร้านไม่ใช้และไม่ใส่ผงชูรสนะครับ มามีอะไร
อันนี้ดีมากเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบผงชูรสไปร้านนี้ถูกอกถูกใจแน่นอน
ไปทานกันเลยร้านอาหารควายเกษตรครับตั้งอยู่ในสมายบัฟฟาโลรีสอร์ท
ริมถนนสายเอเชียขาล่องไปเส้นนี้ตรงแบบยาวๆสบายๆนะครับอยู่สักประมาณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อย
บ้านเลขที่บอกให้หน่อยแล้วกันกลัวจะไปไม่ถูกเหลือ เกินเอา แบบละเอียดเอา แบบละเอียด เลขที่ ยี่สิบห้าทับสอง หมู่ สอง ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ค่ะบอก เดี๋ยวหลงเอายิบๆเลย
อำเภอมโนรมไปง่ายมากถ้าไปเส้นสายเอเชีย จะอยู่ จะอยู่ง่ายมากเลยสังเกตง่ายๆแล้วก็ร้านเปิดในช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง ยี่สิบนาฬิกาอ่า ใช่ ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์ต้นเดือน เอ้า ให้หมายเลขโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อจะ โทรไปสอบถามกันขึ้นให้แล้วนะครับแต่ผมย้ำให้อีกครั้งแล้วกัน ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หก นะครับ ค่ะ
หรือจะไปชมภาพบรรยากาศเพลินๆไปก่อนใน Facebook Fanpage มีเหมือนกัน ชื่อว่าร้านควายเกษตรบัฟฟาโล
ดีนะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ชอบเข้าไปดูในเฟซบุ๊ค กันแล้วก็กด่ ไลค์เวลามีอะไรก็จะได้แบบติดตามข่าวสารทันท่วงที ใช

ไปหาข้อมูลกันได้เพิ่มเติมนะคะใครที่สนใจ